คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะมาต่อกันที่ดาราสาวคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับเบลล่ารานีโอ้โหต้องบอกว่าชีวิตเธอดีดีนอกจากจะหน้าตาดีนิสัยดี
ยังมีแฟนดีเอ้ยไม่ใช่พี่ชายดี สนิทสนิท
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะควงคุณแม่ไปทำบุญที่วัดพระยาสุเรนพร้อมกับบรรดาแฟนคลับแล้วก็เพื่อนสนิท
บรรยากาศบอกเลยว่าเป็นไปอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนจะถึงวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
นางเอกสาวเบลล่ารานีควงคู่คุณแม่ปรานีทำบุญถวายเพลงล่วงหน้า
ที่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวา
พร้อมด้วยเหล่าแฟนคลับที่เดินทางมาร่วมทำบุญ
กับนางเอกขวัญใจอย่างอบอุ่น
จากนั้นนักแสดงสาวก็ได้ร่วมรับประทานอาหาร
กับแฟนคลับที่มารวมตัวกันเกือบห้าสิบชีวิต

เซอร์ไพรส์ให้นางเอกสาวด้วยเค้กสุดน่ารัก
พร้อมร้องเพลง Happy Birthday กันอย่างพร้อมเพรียง ทำเอาเจ้าของวันเกิดเป็นปลื้มสุดๆเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทำบุญวันเกิดค่ะ ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ วันนี้
ตั้งใจว่าเออทำบุญวันเกิดเฉยอะไรอย่างนี้

เผื่อว่าจะมีใครว่างมาจะได้มาร่วมบุญด้วยกันค่ะ

ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นให้เจอคนดีอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนใครที่รอลุ้นว่าวันเกิดปีนี้
หนุ่มเวียสุกลวัฒน์จะมีข้อความหรือของขวัญสุดพิเศษอะไรมอบให้
เบลล่าก็ออกตัวว่ายังรอลุ้นอยู่เหมือนกัน

หลังมีกลุ่มแฟนคลับของหนุ่มเวียออกอากาศไม่ปลื้ม
คำให้สัมภาษณ์ที่ดูเหมือนไม่ถนอมน้ำใจพระเอกรุ่นพี่
งานนี้สาวเบลล่าย้ำชัดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เจ้าตัวโบ้ยให้ไปถามฝ่ายชาย

ยังไม่มายังไม่ถึงวันค่ะ
จริงเวียมีถามว่าอยากได้อะไรพิเศษไหมปีนี้

โอ๊ยเบลไม่กล้าคาดหวังอะไรหรอกค่ะ
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีก็คงรู้กัน
คือด้วยเจตนาเบลไม่ได้แบบคือหมายความอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าจะแบบไม่รักษาน้ำใจหรืออะไรอย่างนี้
อย่างที่เบลบอกเออเบลเห็นความตั้งใจของพี่เขา
พี่เขาก็เออน่ารักดีเนาะอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ก็มีบ้างค่ะ
เป็นความเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
เบลก็เป็นผู้หญิงเนาะเบลก็พูดอะไรมากไม่ได้ค่ะ
คือถ้าอยากได้แบบอะไรที่ชัดเจน
เบลไม่อยากให้แบบเหมือนเอ้ยเบลคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยาก
ถ้าอยากแบบรู้อะไรแบบชัดเจนก็ถามพี่เขาน่าจะน่าจะชัดเจนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามพี่เขาน่าจะโอเคกว่าจะดีกว่า
ลิ้นคุณเป็นอะไรคะตอนนี้เปรี้ยไปแล้วเหรอคะคุณ?
ไม่ใช่เขาแบบว่าให้ไปถามฝ่ายชายจะดีที่สุด
เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงพูดอะไรไปเนี่ยออกตัวไปมีแต่เสียกับเสียนะคุณ
แต่ว่านุ่มเวียเขาก็ชัดเจนนะคะก่อนหน้านี้
งานรับปริญญามหาบัณฑิตของสาวเบลล่า
หนุ่มเวียเขาก็ไปนะคะไปร่วมแสดงความยินดี

ในงานนี้เนี่ยนักข่าวไปถามนะว่าเบลล่าไม่รู้จริงเหรอ
การดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่
ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป